พระท่านเนี่ยขับรถเก่งนะแล้วขึ้นแพร่ข้ามข้ามฝากที่เขื่อนลำเปล่า

รถเนี่ยไหลพุ่งตกแพร่ไปมรณภาพหนึ่งรูปครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณแพร่ข้ามฟาก
บ้านสะอาดนาธมตะบนลำคลองอำเภอเมืองนะครับ
เชื่อมกับตะบนเสาเล้านะฮะอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสิน
ตำรวจกับชุดประดาน้ำครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุฮะ
ในที่เกิดเหตุเป็นใต้แพร่ข้ามฝาก
มีรถเก๋งที่พระเนี่ยขับมานะครับแล้วก็จมอยู่ในน้ำลึกกว่าห้าเมตร
ชุดประดาน้ำนะครับดำน้ำลงไปผูกเชือกนะ
เพื่อให้รถเครนเนี่ยดึงรถขึ้นมานะครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เอารถเก๋งขึ้นมาได้คันนี้แหละฮะ
นี่แหละครับสภาพพังเสียหายกระจกหน้าแตกในรถ
พบพระมรณภาพอยู่ที่เบาะหลังนะครับทราบชื่อคือ พระสมปองบูรสิทธิ์
เป็นพระจากวัดบ้านนาศรีนวล
จากการสอบถามหลวงพ่อสะเทือนศรีบุญเรือง
ท่านมาด้วยกันเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ก็มาจากหนองกรุงศรีคือจะไปรับกิจนิมน

โดยใช้บริการแพร่ข้ามฟาก
แต่ตอนขับรถขึ้นไปบนแพร่เนี่ยรถมันเบรกไม่อยู่
ยังไงไม่รู้พยายามเบรกแล้วหลายครั้ง

ท่านตัดสินใจกระโดดออกจากรถนะครับ
แต่ว่าพระสมปองท่านเนี่ยยังไม่ออกมาจากรถนะฮะ
เหมือนกับว่าลืมของในรถเนี่ยนะครับ
แล้วรถมันก็ไหลตกน้ำไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะ